ไปดูต่อกันที่หนุ่มหล่อคนนี้บ้างดีกว่านะคะสำหรับมาร์คจุธาวุฒินั่นเองค่ะ
ต้องบอกว่าซุ่มถ่ายงานตลอดเวลาเลยนะคะงานยุ่งนะคะ
งานอีวงอีเวนต์เนี่ยช่วงนี้อาจจะไม่ได้เจอหน้าน้องมาร์คสักเท่าไหร่ค่ะ
เพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยซิตคอมที่ได้เล่นกับซุปตาเด็กอย่างน้อง
อินเตอร์นะคะหรือว่าน้องนุดาที่แจ้งเกิดจากเรื่องเมีย สองพันสิบแปด เนี่ย
ฮอตฮิตติดชาร์จอยู่เหมือนกันมีฉากที่ม้าจะต้องแต่งหญิงอีกด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องใหม่ที่ต้องโคจรมาเจอกันอีกรอบกับสาวโสดหมาดอย่างใบเฟิร์นนะคะงานนี้
จะมีเลิฟซีนเผ็ดดุเดือดสมัย

เผื่อจะมีการสปาร์ครักกลางกรอง

ดีใจได้ทำงานกับเพื่อนอีกครั้งหนึ่ง
ก็คุยกันนั่นแหละถ้ารับก็โอเคอะไรอย่างนี้

ผมว่าอันนี้มันจะแบบแนวแบบ romantic comedy มากขึ้น
โชคดีเรื่องนี้ได้น้องน้องอินเตอร์มาเล่น
ตอนนี้เขาก็แบบโหยทำงานสามสิบวันไปแล้ว

แล้วก็เออเหมือนอินเตอร์เขาเหมือนน้องเราจริงอะไรอย่างนี้
ก็แบบไปกองด้วยความสุขอยากไปเจอน้อง

อนด้วย โอ้ย ผู้ชายหล่อๆนะก็จะติดเด็กๆน่ารักน่ารักนะคะไว้ในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเป็นของตัวเองเมื่อไหร่จะรอดูซิว่าจะหลงขนาดไหนนะจ๊ะ ใช่น้องอินเตอร์ใครอยู่ใครก็รักนะดาราหลายๆคน ใช่แล้ว น่ารักแล้วก็ฉลาดมากๆเลย